การอบจมหาสนุกขอต้อนรับเทศกาลวันขึ้นปีใหม่ด้วยของขวัญกล่องใหญ่ที่บรรจุด้วยมุกฮาของเหล่าดารารับเชิญแบบนี้ ครับ คือ
ผมกับเขาไม่ต้องไหว้แล้วเพราะว่านี่เขาเป็นรอง

คุณแม่สนิทกับทุเรียนขนาดนั้นเลยเหรอ?

ค่ะ ร้อยกว่าไร่ เฮ้ย เข้าแบงค์ไปกี่ไร่
เข้าแบงค์ไป เก้าสิบเก้า ไร่
และมาย้อนความทรงจำกันต่อกับสถานที่ท่องเที่ยวสุดเฟี้ยว
ภูเขาทะเลน้ำตกพร้อมด้วยอาหารพื้นถิ่น
ที่รวบรวมไว้ที่นี่ที่เดียว
ความสนุกพร้อมเสิร์ฟแล้วห้ามพลาด

ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ครับ